ครับ

ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนรัศดร

การประปาส่วนภูมิภาคโครงการขยาย
นะครับประปาปทุมธานีรังสิต
ก็เป็นไปตามที่ท่านสสผู้ทรงเกียรติได้กรุณายกประเด็นปัญหานี้ขึ้นมานะครับ
ในสไลด์ นะครับก็คงเป็นไปตามที่ท่านได้อธิบายแล้วว่า
การประปาเนี่ยมี การ มีสัญญา กับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ
อายุสัญญา ยี่สิบห้า ปีตั้งแต่ สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนว่าผมมาอยู่ในตำแหน่งนี้แน่นอน
สิ้นสุดสัญญาในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ก็เป็นจริงตามนี้นะครับ
แล้วก็มีการไปศึกษาถูกต้องตามนี้เลยนะครับ

ในการศึกษานั้นบอกว่าการประปาทำเองจะคุ้มค่าที่สุด
แล้วเรื่องนี้ก็ส่งขึ้นมาถึงผม
ผมก็เห็นชอบตามนั้น

ผมยังไม่เคยคิดเปลี่ยนแปลงการกระทำตามสัญญานี้เลย
ผมยังให้เห็นชอบว่าให้การประปากระทำเอง

ว่าผมเนี่ยจะไปเปลี่ยนแปลง
ผมเรียนยืนยันว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ผมยืนยันว่าผมได้ให้ความเห็นชอบไปตามนี้
การประปาต้องทำเอง เมื่อสิ้นสุดสัญญา
ท่านจะไปท่านเอาข้อมูลทั้งหมดมา

ถ้าเป็นจริงรัฐก็จะไม่สูญเสีย

การโครงการแต่ที่ผ่านมา
ซื้อปลาปลาแพงแล้วไปขาย ไปขายถูก
เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นชอบแน่นอน

ลงท้ายว่าถ้าผมเนี่ยไปเห็นไปทำอะไรสักอย่าง
ซึ่งแน่นอนในเรื่องนี้บอร์ดก็ทำขึ้นมานะครับ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยขั้นตอนที่เขาเขาจะต้องการ
เขาต้องให้การผมเห็นชอบผมไม่เห็นชอบ

สคร.

ผมก็จะไปต่อต้านที่นั่น

เพราะฉะนั้นโครงการนี้ที่จะไปแก้ไขสัญญาไม่ให้ต่อสัญญา

เพราะฉะนั้นท่านจะมาบอกผมว่าผมไม่ทำเนี่ยไม่ได้
ในเรื่องนี้ส่งมานานแล้วผมไม่เห็นชอบ
ไม่มีแล้วไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงด้วย

ถ้าจะเดินต่อไปสคลคอรมอเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นการประปาสหภาพเตรียมตัวรับสถานการณ์ได้
ที่เขากล่าวอ้างผมก็ไม่เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นการประปาก็เตรียมรับ
เตรียมรับที่จะดำเนินการในเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นที่กล่าวมาทั้งหมดที่กล่าวอ้างว่าผมไปปล่อยประละเลย
หรือไม่ทำหรือไปรู้เห็นเป็นใยหรือไม่ทำเนี่ยเป็นเท็จหมด
เพราะผมนี่แหละไม่ให้แน่นอน
วันใดในที่เข้ามาที่นี่อีกแล้วจะมาขอให้ทำเพราะอย่างนี้
ผมก็จะไม่เห็นชอบตามใดที่ผม มีอำนาจหน้าที่
เพราะฉะนั้นไม่มีแน่นอนท่านอย่ามา กล่าว ใช้ร้ายผม
เพราะฉะนั้นท่านต้องไว้ใจผมนะเพราะผม
เพราะท่านบอกว่ามีสองข้อไม่ทำต่อหน้าที่นี่
แล้วก็ไม่ทำพรบเสนอราคาหน่วยรัฐรัฐเนี่ย
ผมทำไม่เกิดขึ้นแน่นอน
ต้องทำตามมติที่ผมเห็นชอบไปแล้วการประปาต้องทำเอง
กลับไปเรื่องของบอร์ดนิดนึง

เขาไปเป็นประธานบอร์ดไฟฟ้า

ส่วนอายการนั้นสำนักอายการสูงสุดเปลี่ยนมา
ท่านต้องเรียนถามเองเพราะเป็น
เป็นไปของหน่วยงานเขาตามตำแหน่ง นะครับ

แต่ท่านไม่ต้องกังวลครับไม่มีแน่นอน
ผมคงตอบได้สั้นแล้วจะไม่มีแน่นอน
ไม่ว่าจะเข้าเดินต่อไปสคร.
หรือจะไปเข้าคอรมอมันจะไม่เกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นก็เรียนด้วยด้วยความเคารพนะครับ

แล้วมาลอกต่อว่าผม
ผมไม่เคยเห็นชอบแล้วจะไม่เห็นชอบด้วย
แล้วก็ไม่มีเดินต่อแน่นอน